ช่วงตลอดตลาด
ตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมเข้าตลาดไปอัปเดตราคาสินค้าสัปดาห์นี้กันจ้า
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยนะคะ
หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ค่ะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะ
มีราคาของหมูปรับเล็กน้อยนะคุณผู้ชม

แตงโมจินตรานะคะอยู่ที่ยี่สิบสามบาทต่อกิโลกรัม
มะม่วงน้ำดอกไม้สุกค่ะเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส้มโชกุลแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนเงาะโรงเรียนวันนี้อยู่ที่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ